อยากจะให้ไปดูเรื่องราวของคนสู้ชีวิตคนนี้หน่อย
คุณปัญญาค่ะคุณปัญญาเป็นอดีตพนักงานโรงงานนะคะ
แต่ว่าต้องกลายมาเป็นคนพิการเนื่องจากว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นมามาปล้น
แต่หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะคุณปัญญาก็สู้ค่ะ
พยายามประกอบอาชีพหาเลี้ยงตัวเองแล้วก็สร้างรายได้
เรื่องราวของคุณปัญญาเป็นอย่างไรติดตามในช่วง คนสู้ชีวิต
มีอาชีพอะไรที่เราสามารถที่พอจะทำได้ก็ทำ
เพื่อที่เราจะไม่ได้นอนอยู่เฉย

อนาคตจะไม่เลี่ยมพระหรือไม่อยู่ที่ร่างกายครับ
ต้องให้ร่างกายเป็นคนตอบ
ตอนนั้นผมได้ทำงานโรงงานอยู่โรจนะ
พอดีเข้ากะก็ต้องออกตอนห้าทุ่ม
พอออกห้าทุ่มก็ขี่รถมาเรื่อยครับ

ผมก็เลยจอดรถแล้วก็ใส่เสื้อคุมแล้วก็ขี่มาเรื่อยครับ
ช้าผ่านสี่แยกไฟแดงมาก็ชะลอรถ

เขาได้ด่าทอเราให้จอดรถ

ก็คิดว่าเพื่อนมาแกล้งหรือว่าอะไร

หันไปดูเขาใช้ปืนจ่อเราแล้ว
ทีนี้ก็เลยขี่มาเรื่อย
เขาก็ด่าให้หยุดให้จอด

เขาก็มาค้นตัวแล้วก็มีรถจักรยานยนต์มาอีกสองคันตามมาข้างหลัง

ก็มาค้นตัวเอารถไป

ทีนี้ผมก็เลยหยุดหายใจแป๊บหนึ่งก็คือหายใจแผ่ว
ได้ยินเสียงว่าเฮ้ยมันตายแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
เขาก็ค้นตัวเอาเงินทองแล้วเอาโทรศัพท์ไป

ก็เลยต้องเรียกให้คนมาช่วย

พอตับฉีกก็เย็บตับสิบห้าวัน
พอหายสิบห้าวันแล้วก็มาผ่าหลังเย็บหลัง

ญาติพี่น้องอย่างนี้ร้องไห้กันหมด

คุณหมอมาบอกว่าเราไม่สามารถเดินได้
แล้วก็เราต้องใช้รถวิวแชร์ไปตลอดชีวิต

ดูบอลนี่น้ำตาไหลเลย
คือแบบปัญหามันลุมล้อมหลายอย่าง
เรามองตัวเราเป็นภาระของคนอื่น
บางทีก็ช่วงแป๊บนึงก็คือคิดแบบไม่อยากอยู่แล้ว
ไม่อยากเป็นภาระใครอะไรอย่างนี้ครับ

เราก็อ่านดูเรื่องคนที่เขาฆ่าตัวตาย

อย่างนี้เรายังดียังมีมือมีอะไรอย่างนี้

ก็คือคุณพ่อป่วยเส้นเลือดในสมองตีบ

ตอนนี้ก็มีพี่ชายแล้วก็ผมคอยดูแล
แต่ส่วนใหญ่ก็คือแฟนช่วยดูแลเรื่องอาหาร
เรื่องเช็ดตัวเรื่องทำความสะอาดอะไรอย่างนี้ครับ

มาถ่ายเองแล้วก็กินข้าวเองได้แล้ว
ตอนนี้ก็คือพอช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง

จนกลายเป็นว่าได้หาอาชีพเป็นงานเลี่ยมพระ

ก็เลยจ้างคนมาสอนมาสอนให้เราที่บ้านเนี่ยสามวัน
แต่อาจารย์คนนี้ดีไม่รับเงินสักบาทเลยครับ

แล้วเราก็มาต่อยอดเอาเองอย่างนี้ครับ

จนมีลูกค้าติดติดติดไปเรื่อยเนี่ยครับ
รายได้ก็วันหนึ่งก็สองร้อยสามร้อยอย่างนี้ครับ

บางทีก็ต้องอดแบบไม่มีต้องเก็บผักเก็บอะไรมาผัด
มาอะไรกินนะครับมันยังมีนะครับ
จริงอยากทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างกว่านี้
ก็คืออยากให้มีหน้าร้านมีอะไรที่มันแบบดี
คือเราสามารถขายสร้อยขายอะไรได้
แต่คือถ้าอยู่อย่างนี้เราไม่สามารถขายอะไรได้เลย
เพราะว่าพื้นที่มันไม่อำนวยในการขายของ

แต่ถามว่าอนาคตจะไม่เลี่ยมพระหรือไม่
อยู่ที่ร่างกายครับต้องให้ร่างกายเป็นคนตอบ
ตัวเราต้องสู้ก่อนคือถ้าเราไม่สู้

อย่างน้อยตัวเราสู้สังคมมาช่วย
ทีนี้เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อยู่

เพื่อที่เราจะไม่ได้นอนอยู่เฉย
เป็นภาระของครอบครัว

คุณปัญญาเนี่ยเป็นตัวอย่างให้กับเราเลยนะคะ

เวลาผ่านพ้นไปอาจจะมีความรู้สึกพอ

ยาเลี่ยมพระพลาสติกกันน้ำทางพระไปรษณีย์นะคะ
ชื่อขึ้นให้แล้วที่หน้าจอนะคะ

สวยเนอะ ลองสั่งไปดูนะ